เป็นไฟไหม้คุณผู้ชมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาช่วงชุลมุนในการเกิดไฟไหม้เนี่ย
หนีตายออกมาพร้อมกับแมวที่อุ้มออกมาด้วย
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่เจ้าของบ้านอุ้มน้องแมวออกมาจากบ้าน

แล้วเดี๋ยวคือตัวน้องเนี่ยมอมแมมไปด้วยเขม่าวควันดำ
แล้วก็ตัวน้ำที่แบบรถดับเพลิงเขาพยายามฉีด
เพื่อที่จะควบคุมไฟ นะคะรอดตายออกมาได้
เดี๋ยวมาดูกันว่ารอดตายออกมาได้อย่างไร
อันนี้เป็นภาพที่เจ้าของบ้านอุ้มแมวหนีออกมาจากบ้าน
ที่เกิดไฟไหม้ แมวตัวนี้ปลอดภัยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หกสิบสองทับสี่ นะคะ แล้วก็ หกทับหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลนครหลวง
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วดูสิไฟเนี่ยโหมลุกไหม้บ้านโอ้โหอย่างหนักเลยนะคะ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวปลูกติดกันสองหลังนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาไปถึงเนี่ยไฟไหม้บ้านไปแล้ว
รุนแรงเนี่ยเสียหายไปเลยหนึ่งหลัง
แล้วก็กำลังจะลามไปไหม้อีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดติดกันนะคะ
เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยนำรถน้ำสามคันไปฉีดสกัดเพลิง
ไม่ให้ลุกลามไปบ้านหลังที่สองนะคะเพราะอะไร
เพราะว่าบ้านหลังที่สองเขาเปิดเป็นปั๊มน้ำมันหลอดนะคุณ
ค่ะโอ้โหนี่ถ้าลามไปถึงก็อาจจะแบบเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ขึ้นได้
เชื้อเพลิงชั้นดีใช่สุดท้ายใช้เวลาสามสิบนาทีคุมเพลิง
ไว้ได้ในวงจำกัดนะคะแล้วบ้านก็เสียหายไปทั้งหมดสองหลังด้วยกัน
นางอารีจรพันธ์อายุหกสิบปีเจ้าของบ้านที่เปิดเป็นปั๊มน้ำมันหลอดเนี่ย
คือร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะยืนมองบ้านของตัวเองที่ถูกไฟไหม้ไปบางส่วน
นะคะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขานอนอยู่นะตอนนั้นเนี่ย
ลูกสาวมาเคาะเรียกบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ทีนี้พอตื่นขึ้นมาก็ตกใจ
โอ้โหไฟเนี่ยโหมลุกไหม้บ้านอยู่เลยนะคะ ซึ่งเป็นบ้านติดติดกัน ค่ะ
เป็นบ้านของหลานชายแล้วไฟนั้นเนี่ยกำลังลามมาไหม้บ้านของเธอด้วย
เธอบอกเธอตกใจเลยนะเธอทำอะไรไม่ถูกเลยนะคว้าอะไรออกมาไม่ได้เลยอะค่ะ
ออกมาตัวเปล่าแล้วตอนนี้แทบหมดตัวแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
ขณะที่นายสมยศศรีโชคนะคะอายุสี่สิบหกปีอันนี้ก็วิ่งหนีตายออกมาด้วยเหมือนกัน
ออกมาพร้อมกับแมวไทยสองตัวนะคะนี่อุ้มมาได้สองตัว
คุณพี่สมยศเนี่ยเขาบอกว่าตอนไฟไหม้เนี่ยนะ ไฟกำลังไหม้เนี่ย
เขาอุ้มแมวพันธุ์ไทยมาได้สามตัวนะวิ่งออกมาช่วยมาได้สองตัว
คือเลี้ยงไว้สามตัวอุ้มมาได้สองตัวนะคะอีกตัวหนึ่งตกใจ
แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านตอนไฟกำลังไหม้บ้านพอดีเลยนะคะ
สุดท้ายก็ช่วยมาได้สองตัวที่อยู่ในมือที่เขากำลังอุ้มอยู่เนี่ยนะ
แต่เชื่อไหมคุณพอเพลิงเริ่มสงบนะกู้ภัยนะ
ไปช่วยเจ้าซูชิแมวพันธุ์ไทยเพศเมียอายุห้าปีออกมาได้อีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัวที่เห็นไปตอนต้นไง ปลอดภัย
ปลอดภัยเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าซูชิเนี่ยไปซ่อนอยู่ในครัวนะคะ
แล้วตอนไปเจอเนี่ยดูสิ เปียกปอนเลย นะคะ โอ้โห
แล้วก็ดำไปด้วยเขม่าวคาบของเท่าฐานอะ
เอาล่ะฟังเขาเล่าหน่อยนะคะ พี่พี่แมวกี่ตัวเลย สาม สามตัว สามตัวครับ ตัว ดีนะมันรอดออกมาได้เนี่ยตัวนู้นนู่นนู่นตัวนู้น ไอ้ซูชิ นี่ไงไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ฟ้ามันมาไม่ได้ตัวเมีย ชื่ออะไรอะ ซูชิอ๋อ อ่า

เขาบอกว่าคาดว่าต้นเพลิงเนี่ยอาจมาจากบ้านของหลานชายที่อยู่ติดกันนั่นแหละ
ซึ่งหลานเนี่ยมักจะเสียบปลั๊กกระติกน้ำร้อนเอาไว้
เตือนหลายครั้งแล้วกลัวว่าจะเกิดไฟไหม้

เอาละส่วนสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะสอบสวนกันต่อไปค่ะ